บาดรอบใหม่นี้เนี่ยก็คือมาจากการลักลอบเข้า
เมืองแบบผิดกฎหมายการลักลอบเล่นบ่อนพนัน
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากสถานบันเทิงจากที่เที่ยวด้วย
นะคะแล้วทีนี้ประเด็นจำได้ไหมคะ
วอร์มอัพเคยโพสต์ไว้ว่าถ้าใครมาวอร์มอัพช่วงเขาดาว
แล้วติดโควิดจะจ่ายทันทีหนึ่งแสนเสียชีวิตจะจ่ายหนึ่งล้าน
นี่โพสต์นี้ โพสต์เอาไว้แบบนี้เลย สองธันวาคมสองห้าหกสาม
แล้วปรากฏมีคนไปเที่ยวแล้วติดจริงคราวนี้เขาทวงถามกลับไป
หลังจากที่โพสต์นี้มันถูกลบไป ได้คำตอบจากร้านว่าไงรู้ไหมคะ ครับ
ยังไงฮะ อันนี้เป็นแค่ พี อาร์ ร้านไม่มีการจ่ายจริง
ถ้าอยากได้ไปติดต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เอาละกัน อ๋อ อ๋อเหรอ
ส่วนคลิปนี้นะคะแยกเดี่ยวให้กับทาง Warm Up นะคะ
หลังจากที่ เบนได้ทราบผลตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีการโทรแจ้งไปที่วอร์มอัพเป็นที่สุดท้าย
เพราะเนื่องจากว่าเราเคยเห็นโพสต์ที่เขาโพสต์ไว้ว่าถ้ามา Warm Up ติดโควิดได้หนึ่งแสน
ถ้าตายได้ล้านหนึ่ง เราก็เลือกที่จะโทรไป
บอกเขา ว่าคนของเราเนี่ย ได้รับเชื้อมาจากที่นั่นนะคะ
สิ่งที่เราได้รับตอบกลับมาจากเจ้าหน้าที่ที่เขารับโทรศัพท์ของร้านนะคะ
เขาพูดว่ามันเป็นแค่การ พี อาร์ ของร้านเท่านั้นนะคะ
แบบไม่ได้ให้เงินจริงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราแบบ คุณคะ
พี อาร์ จริงเป็นการชวนเชื่อให้เรารู้สึกปลอดภัยที่เราจะไปใช้บริการ
คุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณเคยพูด แล้วก็แจ้งไว้
ไม่ใช่แจ้งมาเกิดเรื่องเกิดขึ้นแล้วลบโพสต์ทิ้ง
วันนั้นเราโมโหมากเราถามเขาว่าแล้วอย่างนี้ทำยังไงได้บ้าง
เรียกร้องอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าให้ไปบอกผู้ว่าเชียงใหม่
ให้ไปเรียกร้องเอากับที่ผู้ว่าเชียงใหม่เขาพูดมาแบบนี้
อยากถามว่าตอนที่เราไปใช้บริการร้านคุณอะผู้ว่าเชียงใหม่เขาได้เงินจากคุณด้วยไหมหรือยังไงพอเวลามีปัญ

แล้วทีนี้เธอไปกับเพื่อน สามสิบเอ็ดธันวาคมจริงเธออยู่กรุงเทพนะ
แต่เธอไปเข้าดาวน์ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ไปที่วอร์มอัพคาเฟ่
ไปกับแฟนเธอ หญิงสาวคนที่ติดคืนนั้นนั่นแหละ คนที่ว่าไปเยี่ยมไปงานแต่งงานพี่สาว
แล้วคนนั้นที่ติดคนแรกเนี่ยก็ไปคืนเขาดาวนี่แหละคืนเดียวกันเลย
นั่นก็คือเป็นเซตเดียวกันวันเดียวกันที่ไปด้วยกันแต่ว่าเธอเนี่ยไปกับเพื่อน
แล้วก็แฟนรวมหกคนนะคะหลังจากนั้นสี่มกราคมเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
ห้ามกราคมแฟนนุ่มเริ่มมีอาการไข้แล้วก็รู้ข่าวว่ามีคนติดโควิดจากวอร์มอัพ
เธอก็เลยไปตรวจหาเชื้อพร้อมกันกับแฟนนุ่มในวันที่หกมกราคม
วันหนึ่งผ่านไปเจ็ดมกราคมปรากฏแฟนหนุ่มเธอติดโควิดสิบเก้า

แฟนนุ่มเข้ารักษาการเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าของเธอเนี่ยถึงผลเป็นลบเธอก็กักตัวเองอยู่ที่คอนโดสิบสี่วันครับ
พอบอกตั้งสติได้เธอก็เลยโทรไปที่วอร์มอัพเลย
ไปแจ้งว่าเนี่ยวอปอัพเคยโพสต์ไว้ใช่ไหม
ว่าถ้าไปแล้วติดโควิดจะจ่ายหนึ่งแสนถ้าเสียชีวิตจ่ายหนึ่งล้าน
แล้วเธอก็ไปเล่าบอกว่าเนี่ยแฟนเธอติดโควิดจะยังไง
ไม่มีการจ่ายจริงเธอบอกเธอรู้สึกเสียใจมาก
โกรธด้วยเสียความรู้สึกด้วยเพราะว่าร้านนี้อะ
วอร์มอัพคาเฟ่นี่ร้านประจำเลยไปเชียงใหม่ก็คือต้องไปอะ
แล้วเธอก็มั่นใจในตัวร้านเพราะว่าเป็นร้านชื่อดัง
อืมมีการดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขครบถ้วน
เธอก็เลยถามต่อว่าอะแล้วแบบนี้จะลงทะเบียนทำเรื่อง
แจ้งไปกับหน่วยงานไหนได้บ้างพนักงานผู้ชายที่คุยโทรศัพท์ด้วย
บอกสั้นว่าก็ไปร้องเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับเรื่องนี้เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะขอเจรจากับตัวแทนของร้านอีกครั้ง
ถ้าไม่แสดงความรับผิดชอบเนี่ยเธอจะรวบรวมหลักฐานร้องเรียนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ.
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยประเด็นไม่ได้อยากได้เงิน
แต่อยากให้ร้านออกมารับผิดชอบกับคนที่ไปเที่ยวแล้วติดเชื้อ
อย่างที่ร้านเคยประกาศให้ความมั่นใจเอาไว้ว่าถ้ามาไม่ติดแน่แน่ ครับ

ผู้สื่อข่าวเราติดต่อขอสัมภาษณ์ประเด็นนี้เหมือนกัน
แต่ผู้บริหารบอกว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูล
ส่วนในโลกออนไลน์เนี่ยมีชาวเน็ตแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิวอร์มอัพคาเฟ่แหละว่าอ้าวคุณทำแบบนี้หลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า
ทำไมไม่รับผิดชอบแล้วทำไมถึงลบโพสต์ทิ้งไป
ทีมข่าวทรัฐทีวีเราก็พยายามติดต่อทางเจ้าของร้านวอร์มอัพอยู่นะฮะ
รู้สึกว่าก็ต้องอยู่ในช่วงการกักตัวเหมือนกันหรือยังไรนี่แหละนะครับ
ก็เลยยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ที่เขาโพสต์เอาไว้ตั้งแต่สองธันวาคมสองห้า
คือตอนนั้นน่ะจะเป็นช่วงเวลาที่แถบภาคเหนือเนี่ย
มีกรณีที่มี กลุ่มผู้หญิงที่ลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ
ผ่านทางจุดต่างของชายแดนไทยนะฮะ
เหมือนกับว่าเขาก็เลยมีการพยายามที่จะ ถ้าเกิดมาท่องมาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ
โดยเฉพาะช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยมาเที่ยววอร์มอัพติดโควิดจ่ายหนึ่งแสนบาทเสียชีวิตจ่ายหนึ่งล้านบาท
แต่ทีนี้พอเขาดาวน์ปีใหม่แล้วติดกันจริงเนี่ยโพสต์เนี่ยมันหายไป
ถามว่าแล้วในแง่กฎหมายเนี่ยมันจะเอาผิดกันได้หรือไม่อย่างไรตามที่
หญิงสาวคนนี้ที่เธอบอกว่าแฟนเธอติดเธอเนี่ยไม่ติดหรอกนะ
แต่ว่าเรียกร้องไปเนี่ยทางร้านบอกโอ้โหอันนี้แค่ พี อาร์ ร้าน
นายพรศักดิ์สังสังวานกรรมการบริหารสภาทนายความภาคห้านะฮะอยู่ที่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ให้ความเห็นกรณีนี้นะครับทุกผู้ชมครับโดยบอกว่าโดยหลักการแล้วการโพสต์ลักษณะแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นการทำเป็นหนังสืออย่างหนึ่งแม้จะไม่มีการลงชื่อแต่กฎหมายปัจจุบัน
ก็สามารถเอาไปใช้สิทธิ์ทางศาลได้ แต่ก็ต้องอยู่ที่พยานหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงอื่นๆด้วย
ที่จะใช้นำสืบในชั้นศาลว่าร้านนี้เนี่ยโดยเฉพาะเขาโพสต์จริงหรือไม่
ส่วนเรื่องการที่สถานประกอบการประกาศแล้วไม่ทำตามที่บอกเอาไว้
จะถือว่าเข้าข่ายอะไรนะฮะเรื่องนี้ทางนายพรศักดิ์บอกว่า
ถือว่าเข้าข่ายคดีผู้บริโภคผู้ที่เสียหายสามารถไปร้องสคบได้นะครับ
แล้วสคบก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
นายพรศักดิ์บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นหากพิสูจน์ได้ว่าสถานบริการแห่งนี้ปล่อยประละเลย
ไม่ให้ความสำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ก็อาจเข้าข่ายประมาทได้
เพราะว่าประกาศเอาไว้แล้วนี่ใช่ไหมว่ามาเที่ยวคุณไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าเขาก็ปล่อยประละเลย
ประมาททำให้คนติดโควิดสิบเก้าอันนี้มันก็เข้าข่ายความผิดได้เข้าข่ายประมาท
แต่ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงด้วยว่า แล้วผู้ที่เข้าไปใช้บริการเองเนี่ย
ป้องกันดูแลตัวเองตามสมควรด้วยหรือไม่ อ่าอย่างเช่นสมมุติถ้าเขาบอกว่า อืม
ผมมีมาตรการเต็มที่เลยนะ อ่ามีการตรวจวัดอุณหภูมิมีการตรวจคนมีการเช็คอินทุกอย่าง
ระยะห่างโต๊ะด้วยอะ แต่คนเข้าไปอะเอาไม่ระวังกันเองอะ
คุณก็เข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงใกล้ชิดกันอยู่ดีไม่ล้างมือไม่ดูแลไม่สวมหน้ากาก
ก็ทางสภาธนายความก็เลยบอกว่ามันต้องดูว่าเอาละคุณโพสต์จริงไหม แล้วคุณป้องกันไหม
มันต้องไปนำสืบในชั้นศาลอีกเยอะส่วนผู้ที่เข้าไปเที่ยวแล้วติดเนี่ย
คุณดูแลตัวเองป้องกันตัวเองด้วยหรือเปล่า

มันก็เหมือนกับการเป็นทำหนังสือเหมือนกันนะ ถึงแม้จะมีการลงลายมือชื่อเนี่ย
ในหลักกฎหมายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์
ถ้าเป็นเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นสถานที่ร้านใดร้านหนึ่งนะครับ
ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ทางศาลได้

พยานหลักฐานข้อมูลข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องไป
นะครับไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงที่จะใช้นำสืบในชั้นศาล
ว่า มีหลักฐานเพียงพอไหมที่จะพิสูจน์ได้ว่า
สิ่งที่ที่เขาโพสต์เป็นของเขาหรือไม่อย่างไรนะครับ
มันก็เป็นถ้าจะมองถึงเป็นคดีผู้บริโภคเนี่ยมันก็มันก็เข้านะผมว่าเข้านะในความเห็นผมนะเพราะว่าคดีผู้บริโภคเนี่ยคือลักษณะของผู้ประกอบการดำเนินการ
แล้วก็ผู้ผู้บริโภคเนี่ยเรียกเสียหายก็สามารถไปร้องสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคได้ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่ร้านวอร์มอัพนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับช่วงนี้ปิดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับทาง
จังหวัดเนี่ยสั่งว่าให้ปิด สิบสี่ วันตั้งแต่ หกถึงสิบเก้า มกราคมนะครับ ผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้ให้ตัวแทนเนี่ยไปแจ้งความ
ทางผู้บริหารร้านวองอัพที่สภ.ภูพิงรัชนิเวศนะครับกรณีเปิดเกินเวลาเพราะว่าไปตรวจสอบไทม์ไลน์ช่วงที่เขามาเที่ยว
แล้วติดโควิดกันเนี่ยนะฮะคนที่ติดคนแรกเนี่ยโอ้โหเวลามันเกินไปแล้วนะ
กว่าที่สถานบริการจะปิดในช่วงเวลานั้นนะครับ
ส่วนทางจังหวัดเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าแคมเปญที่ทางวอร์มอัพเขาโพสต์
เรื่องการจ่ายเงินทำขวัญเนี่ย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับทางจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายวิรพันธ์ดีอ่อนเนี่ยท่านบอกนะครับ
เรื่องนี้ทางร้านเขาโพสต์เอาเองก็เป็นการโพสต์ในช่วงเวลาที่พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่เข้ามาโดยช่องทางทางธรรมชาติจากโรงแรมวันจีวันตอนนั้นที่เป็นข่าวดัง
อ่าทางร้านเขาก็คงกลัวว่าเอาเดี๋ยวคนจะไม่กล้ามาเที่ยวที่ร้านก็เลยโพสต์เอาไว้นะฮะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย พอมีคนที่มาเที่ยวช่วงปีใหม่แล้วติดในการระบาดรอบสองตรงนี้
จะฟ้องได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยก็คงต้องว่ากันตามขั้นตอนต่อไป